มาดูเหตุการณ์นี้นะคะญาติกันแท้ค่ะน้าหลานทะเลาะกัน
แล้วคือน้าเนี่ยชอบล้อหลานประมาณว่าแบบเป็นลูกแงพ่อค้าขายผักเน่า
อายุขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่มีลูกมีเมียอยู่แต่กับแม่
แล้วล้อแบบนี้เป็นประจำอืมเมื่อวานนี้ไอ้คำว่าไอ้ลูกแง่เนี่ย
ทำให้ตัวหลานบอกว่าไม่ไหวแล้วคว้าไม้ฟาดไปที่ไทยทอยสองครั้ง
น้าเนี่ยบาดเจ็บสาหัสพอไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
นายอารมณ์ศรีเสนาอายุสามสิบหกปีคนนี้เป็นคนก่อเหตุค่ะ
ถูกตำรวจภูทรกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีคุมตัวไปสอบปากคำ
ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
เพราะว่านายอารมณ์เนี่ยไปทำร้ายร่างกายน้าของตัวเองค่ะ
นายอภิวัฒน์วงสุริยาอายุสี่สิบสี่ปีตอนแรกเนี่ย
นายอภิวัตรบาดเจ็บสาหัสส่งเข้าห้องฉุกเฉิน
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ไทยทอยอะค่ะ
จากการสอบสวนนายอารมณ์รับสารภาพบอกว่าใช้ไม้
ขนาดสักประมาณเมตรหนึ่งได้ ฟาดเข้าไปที่ไทยทอย
ของนายอภิวัฒน์ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าแล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
นายอารมณ์บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นพ่อค้าเร่ขายอาหารสดตามหมู่บ้าน
ก็ชอบดื่มเหล้าอะแหละแม่ก็เลยไม่พอใจแม่ก็บ่นอยู่บ่อย
ส่วนผู้ตายเนี่ยก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ทะเลาะกันบ่อยค่ะเคยทะเลาะกันมาสามครั้ง
ครั้งล่าสุดก็คือปีก่อน
ตัวเขาเองเนี่ยเคยถูกผู้ตายใช้ไม้ตีหัวมาแล้วนะ
เขาเคยหัวแตกมาแล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่เอาเรื่อง
เพราะว่าเป็นญาติกันมีศักดิ์เป็นน้าหลาน
ผู้ตายก็เลยได้ใจเขาอ้างแบบนี้
แล้วก็ล้อเขาตลอดเลยว่าพ่อค้าผักเน่า
ไอ้ลูกแงไอ้คำว่าไอ้ลูกแงเนี่ยโดนล้อเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุถูกนายอภิวัฒน์ซึ่งอยู่ในอาการมืนเมาค่ะ
ก็ล้ออีกแล้วก็ท้าต่อยกันด้วย
เขาบอกว่าเขาโดนล้อว่าไอ้พ่อค้า
ขายผักเน่าอ้อนอะไรไอ้ลูกแง
เขาบอกโอ้โหประโยคนี้มันแบบตอกย้ำล้อเขาอยู่แบบนี้
เป็นประจำเลยโมโหมากค่ะเขาอ้างว่าเขาโมโหมาก
ก็เลยคว้าไม้ไปฟาดน้าชายจนบาดเจ็บสาหัส
และสุดท้ายเสียชีวิตพอสอบสวนเสร็จนะคะ
ตำรวจพานายอารมณ์ไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และนำตัวไปสอบประคำเพิ่มนะคะที่สพกุมภาวะปี
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ที่บ้านของนายอภิวัฒน์ทางครอบครัวก็ได้ประกอบพิธีทางศาสนา
พระอภิษฐรรมศพคืนนี้เป็นคืนที่สองนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ยายนางศรีเสนาอายุแปดสิบสามนี่
ยายนางอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะยายนางเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าเมื่อวาน
นายอารมณ์คนก่อเหตุเนี่ยค่ะกลับมาจากขายของที่ตลาด
แต่ว่าสภาพก็เมานะตอนนั้นเนี่ยยายนางอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน
นายอภิวัฒน์ผู้ตายก็นั่งทำฟืนอยู่ด้วยกันสองคน
พอใกล้เที่ยง นายอภิวัฒน์เดินไปนั่งพักเหนื่อยที่มานั่งหน้าบ้าน
แล้วเป็นจังหวะเดียวกับที่นายอารมณ์เดินออกมาจากบ้าน
มานั่งเล่นที่บ้านของยายนางไปช่วยตัดไม้สำหรับทำฟืน
ทีนี้แหละยายนางบอกว่าพอทั้งคู่เขาเจอหน้ากัน
นายอภิวัฒน์กับนายอารมณ์เนี่ยโอ้โหก็เหมือนเดิมถากถางกัน
ล้อเลียนกันยายนางบอกว่าจำได้ไม่หมดหรอกนะ
ว่าเขาเถียงกันว่าอะไรรู้แค่ว่าฝั่งนายอภิวัฒน์
ต่อว่านายอารมณ์ว่าเป็นลูกแงอายุขนาดนี้แล้ว
ยังอยู่กับแม่ไม่มีลูกมีเมียนี่ยายนางบอกจำได้แค่เนี้ย
แต่ประโยคอื่นเนี่ยฟังไม่ถนัดจำไม่ได้
พอฝั่งของนายอภิวัฒน์ต่อว่านายอารมณ์จบ
นายอภิวัฒน์เดินกลับบ้านตัวเองที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ
ระหว่างที่เดินกลับนายอภิวัฒน์ยังล้ออยู่ตลอด
ไม่หยุดล้อนายอารมณ์ว่าลูกแง่นายอารมณ์ก็เลยโกรธเนี่ย
เอาไม้ไปฟาดเนี่ยไม้เนี้ยเป็นไม้ที่อยู่ในกองฟืงอะค่ะ
กองฟืนที่เขานั่งเหลาฟืนกันอยู่เนี่ยเอาไม้เนี้ยยาวสักเมตรหนึ่ง
ตีไปที่ไทยทอยของนายอภิวัฒน์ทีหนึ่งนายอภิวัฒน์ล้มหน้าขม่ำ
นายอารมณ์ตีเข้าไปอีกครั้งหนึ่งสรุปตีสองรอบจุดเดิมที่ไทยทอย
ทีนี้แหละนายอภิวัฒน์สลบแล้วก็เสียชีวิตนะคะหลังเกิดเหตุนายอารมณ์ก็กลับไปที่บ้านของตัวเอง
เพื่อรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ
มากกายมานี่บักอันนี้ก็ได้ค้อนย้ายฟันอยู่หันก็ใส่รถเหรอลูกเฮ้ยใส่หัวบัก สองเทียลูกมันบัง ใส่ค้อนหรือใช้ไม้

เพื่อนล้อเพื่อนนี่ก็เห็นมาหลายรายแล้วนะ ค่ะ อันนี้ญาติด้วยกันแท้ๆนะครับ ก็มันยังเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ก็ไปที่บ้านแม่ของนายอารมณ์นะครับ
พบว่าตอนนี้แม่ได้ออกไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว
เพราะทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ไปคุยกับคุณลุงนะลุงของนายอารมณ์
แล้วก็เป็นลุงของนายอภิวัฒน์ด้วยนะ
ก่อนจะได้ข้อมูลว่านายอารมณ์ผู้ตายเนี่ย

เขาจะในอารมณ์ผู้ต้องหานะฮะปกติถ้าไม่ได้ดื่มเหล้านะ
เขาจะเป็นคนดีขยันทำงานหาเงินช่วยแม่นะครับ
อยู่กับแม่สองคนตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน
เพราะว่านายอารมณ์ไม่มีครอบครัวเคยมีคนรักแต่ก็เลิกลากันไป
นายอารมณ์เองค่อนข้างติดแม่ จนถูกเพื่อนเพื่อนเนี่ย
แม้แต่เพื่อนเนี่ยนะไม่ใช่แค่นายอภิวัตที่เป็นน้าที่เป็นผู้ตายเนี่ย
หยอกล้อเท่านั้นเพื่อนก็ล้อเรื่องการเป็นลูกติดแม่นะครับ
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นะครับต่างคนต่างอยู่
แต่เวลาที่ในพื้นที่ในชุมชนในหมู่บ้าน
มีงานบุญงานวัดก็มักจะมาเจอกัน
แล้วทั้งคู่ก็ดื่มเหล้ากันทั้งคู่เวลาเมากันก็จะแซวกัน
นายอารมณ์ผู้ต้องหาก็จะถูกนายอภิวัตผู้ตายที่เป็นน้า
แซวเรื่องการเป็นลูกแง่ เกิดการชกต่อยกันเป็นประจำ
และฝ่ายที่แพ้ก็คือนายอารมณ์
เพราะว่านอกจากเป็นหลานแล้วก็ยังตัวเล็กกว่านะฮะ
ด้วยเหตุผลนี้ก็เลยทำให้นายอภิวัฒน์ได้ใจ
เวลาเมาเมื่อไหร่เจอที่ไหนก็จะล้อแบบล้อไม่เลิกอะ
ถ้าเป็นบุญประเพณีบุญสงการบุญอะไรก็ได้
ถ้ากินเหล้ามันมีเรื่องกันอยู่
มันเคยชกเคยต่อยกัน
แต่ไอ้คนน้องเนี่ยสู้ไม่ได้หรอก

คนที่ทำร้ายเขาเนี่ยถ้ากินเหล้ามันมีมันเป็นอะไรล่ะ
ซึ่งจริงแล้วชาวบ้านและญาติของทั้งคู่ก็บอกว่า
นายอารมณ์คนก่อเหตุก็เสียใจนะที่ก่อเหตุนี้ไป
คือไม่คิดว่าน้าชายจะถึงขั้นเสียชีวิต
คือเขาก็ทะเลาะกันล้อกันโกรธกันอยู่บ่อย
ไอ้ที่โดนแซวว่าลูกแง่อะไรแบบนี้เนี่ยนะ
แต่ลึกแล้วเนี่ยนายอารมณ์ก็รักเคารพนายอภิวัฒน์ในฐานะน้าชายนะ
แต่เขาอ้างว่าก็ด้วยอารมณ์โมโหจริงอะไรแบบนี้
สุดท้ายก็โดนแจ้งข้อหานักอยู่ดีอะค่ะ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
เวลาคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วโอ้โหเนี่ยโดนคดีหนักแบบนี้

บางทีบางคนเขาโดนล้อมากเขาก็เก็บกฎไว้ถึงเวลาระเบิดขึ้นมา
นี่พวกโปรดิวเซอร์ก็ล้อผมจังเนี่ยได้ที่หกได้ที่หก
อะไรเนี่ย ฟุตบอล เดี๋ยวปีนี้ซื้อกองหลังใหม่แล้วเดี๋ยวก่อน อะไรอะ
ระวังเดี๋ยวคุณภาคภูมิเอาไม้ไล่ฟาด